ด้วยความว่าโสดเนื้อหอมฟุ้งเลยทีเดียวเชียว
หลายคนอยากรู้เหมือนกันว่าคนสวยโสดหมาดเนี่ยนะฮะ
มีหนุ่มใหม่มาดามใจหรือยังมีคนมาขายขนมจีบหรือเปล่า
งานนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่ถึงกับมีใครเข้ามาแบบเป็นทางการหรอกค่ะก็มี
แวะเวียนมาหยอดคำหวานนิดหน่อย
ส่วนที่หลายคนเมาส์นะคะว่ามีหนุ่มต่างชาติเนี่ย
มาส่งของให้กรุบกริบเหมือนว่าจะมาจีบวุ้นเส้นเนี่ย
จะจริงหรือเปล่าวุ้นเส้นจะเปลี่ยนแนวเลยหรือเปล่า

อืม
วุ้นไม่ไม่มั่วซั่วเพราะว่าเวลาวุ้นคบใคร
อย่างที่คุณบอกไปครั้งที่แล้วคือคบทีละคน
แล้วก็นานนานคบยาวแต่ว่าถ้ามันมันไม่ได้
วุ้นก็ไม่ได้แบบโทษอะไรอะค่ะ

กระแนะกระแหนเรามาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะไม่ยังไม่

ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ทำตัวโสดด้วยซ้ำ
ถ้ามีในอนาคตวุ้นก็ไม่ปิดอยู่แล้ว
เขาก็จะส่งของมาให้เราด้วยต่างชาติ
ยังไงคะพี่วุ้นจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว

ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปก่อนเถอะอย่าเพิ่งรีบสิ
นานทีจะเป็นอย่างนี้ที เส้น
เขาบอกตลอดนะว่าเขาไม่ได้แบบคบใครมั่วซั่วนะ

ปีเขามีสองคนไม่เหมือนเราหรอกพี่แจ๊คเออ
ปีมีสิบคนน่ะ เอาไปต่ออีกสาวหนึ่งสวยไม่แพ้กันเลยเหมือนกันนะคะเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกันกับไอซ์อภิษฎาสำหรับสาวสวยนะคุณดิวอริ เชอรี่

ว่าตกลงตอนนี้รีเทิร์นไม่เทิร์นจ๊ะ
บอสนัชพงศ์กันแน่ตกลงใครกันแน่ที่ตัวจริงฟังดิวดีกว่าค่ะ
ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยดิวไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงได้ตามข่าวบ้างไหมว่าเอ้ยมันมี
ได้ตามข่าวค่ะก็เห็นก็เห็นต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นพี่ไอมีความสุขแล้วก็แฮปปี้
ของดิวใช่ไหมคะของดิวก็เรื่อยค่ะ
วันเกิดครับถูกจับตามองมากพี่ไผ่ไปร่วม
ใช่ค่ะก็บอกแล้วค่ะว่าเขาก็เป็นแบบพี่คนหนึ่งที่ก็ไม่ได้ไปไหน
ถามว่ารักกันไหมก็ต่างคนก็ต่างรักกันอยู่แล้วอะค่ะ
บอสไม่ได้จีบค่ะบอสก็เป็นรุ่นน้องในกลุ่มอะค่ะ
แต่ก็คือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว
เป็นน้องที่สนิทแล้วเราก็รักเขาแล้วเขาก็รักเราเหมือนกัน
พี่ไผ่เขาก็รู้ว่าเราก็สนิทโอกาสลุ้นไม่มีค่ะ ต่อไปเรียก ดิฉันค่ะ ว่าดิวนะ สวยไงผู้ชายจีบ ปิดประตูตายไปเลยจ้า ทำไมอะ